นี่ก็เป็นเรื่องของเด็กค่ะเล่าไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ
เมื่อสิบสี่กุมภาพันธ์ที่บ้านหลังหนึ่งที่ชนบุรี
เด็กผู้หญิงอายุสองขวบน้องการ์ตูนนะคะ
ที่นั่งดูทีวีอยู่อยู่ดีก็ตะโกนบอกว่า
พี่อย่าแกล้งหนูพี่อย่าแกล้งหนูแล้วอาเจียน
แล้วล้มหมดสติไปเลยแบบนี้ค่ะ ครับ
พ่อเลี้ยงเป็นพ่อบุญธรรมอะค่ะเป็นลุงอะนะอยู่ในครัว
วิ่งออกมามาดูเรียกกู้ภัยมาช่วยเรียกเพื่อนบ้านมาช่วย
พยายามจะปั๊มหัวใจและส่งโรงพยาบาล
และพยายามจะมองหาว่าพี่อย่าแกล้งหนูพี่คือใคร
ครับเป็นคนมาแกล้งแล้ววิ่งหนีไป
หรือเป็นวิญญาณหรือเป็นผีหรือเป็นใครไม่มีนะ
พี่เนี่ยที่พี่มาแกล้งหนูเนี่ยครับ
แต่ที่น่าเศร้าก็คือหนูน้อยคนนี้เสียชีวิตแล้วคุณผู้ชมค่ะ
นี่ฮะที่ถอดเสื้อนี่คือลุงของเด็ก
ซึ่งเลี้ยงดูเด็กมาตั้งแต่สองเดือนจนเป็นพ่อบุญธรรมไปในตัว
ถูกต้องค่ะบ้านหลังนี้บ้านเลขที่ สามสองสองทับสาม
ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ที่เห็นว่าจุดทูปเนี่ยค่ะก็คือเพื่อนบ้านบอกว่า
จุดทูปสิบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ

ตอนวันที่น้องเป็นลมอาเจียนไปเนี่ยค่ะพอจุดปุ๊บ

อันนี้คือวันเกิดเหตุ ครับ ใช่น้องฟื้นขึ้นมานะ นี่ค่ะคือเพื่อนบ้าน
ก็มาดูกันเยอะนะคะแล้วก็ส่งน้องไปโรงพยาบาล
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะว่าสุดท้ายแล้วเป็นเรื่องเศร้านะคะ
การ์ตูนวัยสองขวบคนนี้เสียชีวิต
ช่วงเวลาประมาณแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีเมื่อวานนี้ค่ะ
ก็เลยเกิดคำถามว่าสาเหตุที่น้องเสียชีวิตคืออะไร
หรือน้องเขามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
คือเหตุการณ์วันที่เกิดเหตุเนี่ยท่านผู้ชมครับ
เด็กอยู่ในบ้านกับพ่อก็คือพ่อบุญธรรมหรือว่าคุณลุง
ใช่ ถูกต้องค่ะคุณลุงอยู่ในครัว สองคนนะฮะอ่าใช่ลุงอยู่ในครัว
แต่ที่ว่าได้ยินเสียงพี่อย่าแกล้งหนูแล้วเด็กก็ช็อกหมดสติอะไรไปเนี่ย
อันนี้คือเพื่อนบ้านเขาเล่านะไม่ใช่ตัวตัวพ่อที่อยู่ในครัวได้ยินนะ
คือเพื่อนบ้านเล่าแล้วก็เลยเป็นข่าวแบบนี้เรื่อยมา
พร้อมกับข่าวเรื่องที่ว่าบ้านหลังนี้มีความลึกลับลี้ลับ
หรือเปล่ามีกระดูกอะไรแบบนี้มีกระดูกมีกุมารทองอะไรอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
จนกระทั่งเด็กเสียชีวิต แล้วบวกกับทีมข่าวของเราไปถ่ายทำที่บ้าน
แล้วก็มีภาพแปลกด้วยเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟัง
แต่อย่างที่บอกว่าน้องเขาเสียชีวิตดังนั้นต้องหาคำตอบให้ได้ล่ะค่ะ
ว่าน้องเขาเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะไปคุยกับนางบุญชูอารีพักษ์อายุเจ็ดสิบสามปี
เป็นเพื่อนบ้านที่มาบอกคุณลุงของเด็กที่มีศักดิ์เป็นพ่อดูแลเหมือนพ่อ
เนี่ยค่ะบอกว่าให้จุดทูบนะแล้วก็ที่เห็นภาพว่าจุดทูปจริงจริงอะนะคะ
เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าเธอมีสัมผัสอะไรบางอย่าง
ก็เลยทักบอกพ่อเด็กไปแบบนั้นว่าจุดทูปเถอะบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เถอะ
เพราะว่าในอดีตบ้านหลังนี้เหมือนกับมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความลี้ลับอะค่ะ

เพื่อนบ้านบอกว่าเท่าที่สัมผัสได้ ไม่มีเรื่องของกุมาร
ไม่มีเรื่องทางศัยศาสตร์แต่สัมผัสถึงอะไรบางอย่าง
ถึงขั้นที่ต้องบอกพ่อเด็กว่าจุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์

เด็กมันทักแล้วที่ป้าถามถ้าเด็กมันทำไงมันก็ไม่ฟื้น
ป้าก็เลยถามว่าหนูหนูมาอยู่เนี่ยหนูได้บอกจุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทางเขาไหม
บอกไม่ได้บอกงั้นหนูก็มีทูบไหมหนูไปเอาทูบมาจุดไป
แล้วบอกเขาขอเข้ามาเขาอะไรเขาป้าก็บอกเขาอย่างนี้นะ
แล้วเขาก็ไปเขาก็ไปจุดทูปมาแล้วเขาก็มาปักเนี่ย
แต่ลูกเขาฟื้นนะ ที่แรกลูกเขาฟื้น
แล้วทำไปทำมามันเป็นเพราะอะไรเนี่ยมันถึงได้ฟุบลงไปอีกเนี่ย

เพื่อนบ้านอีกคนค่ะนางศรีโสภาสวนสิริอายุหกสิบสามปี
บอกว่าไม่เคยไปที่บ้านหลังนี้นะคะเพราะไม่กล้า
แต่ก็ไม่เคยได้ยินข่าวนะคะว่าใครในหมู่บ้านถูกผีหลอกอะค่ะ
เรื่องผีเรื่องศัยศาสตร์อะไรแบบนี้ไม่มี
ส่วนบ้านหลังที่น้องการ์ตูนอยู่นะคะ
เจ้าของเก่าเป็นผู้ชายค่ะอยู่มาประมาณห้าถึงหกปี
อยู่ดีผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์
ไปชนกับรถจักรยานยนต์อีกคันที่หัวโค้งหน้าหมู่บ้านเสียชีวิต
ก่อนหน้านี้ผู้ชายที่อยู่บ้านหลังเนี้ย
เคยขี่รถจักรยานยนต์ไปชนจนเสียชีวิตมาแล้ว
คืออันนี้คือภาพของเจ้าของบ้านเก่า

ตอนที่ขี่จักรยานยนต์ไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
หลังจากนั้นบ้านหลังนี้ก็เลยปิดตายค่ะ ครับ
ก็มีหญ้ามีไม้เลื้อยรกเต็มไปหมดปิดคลุมหน้าบ้าน เมื่อสองเดือนก่อนครอบครัวของน้องการ์ตูนเพิ่งย้ายมาอยู่นะคะ เพิ่งมาอยู่ได้แค่สองเดือนเองค่ะ อืม อืม ก็คนนี้ตายได้สองปีแล้วอะ จ้ะ อุบัติเหตุ ตรงโค้งตรงบ้านแขกอะ ใช่ใช่ชนกับพนักงานเซเว่น ชนกันที่รู้นะแค่นั้นก็ไม่ได้สนใจอีกเลย เจ้าของเก่าเหรอครับ เจ้าของเก่าเขาเป็นอะไรตาย บริเวณตรงไหนแล้วโดนอะไร เขาขี่มอเตอร์ไซค์ รถชน
คุณลุงที่มีศักดิ์เป็นพ่อของน้องการ์ตูนวัยสองขวบ
ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็อยู่ในครัวพยายามจะวิ่งมาช่วยน้องการ์ตูน
จังหวะที่น้องการ์ตูนนั่งดูทีวีอยู่กลางบ้านก่อนที่จะอาเจียนและหมดสติไป
น้องพูดแค่สองคำค่ะคือคำว่าป๊าป๊าคือเรียกลุงที่มีศักดิ์เป็นพ่อที่อยู่ในครัวค่ะ
แค่นี้จริงจริงครับแค่นี้เลยนะคะยืนยันว่าในบ้านไม่มีผี
ไม่ได้เลี้ยงกุมารไม่ได้มีเรื่องของศัยศาสตร์เก็บของคนตายทำคุณสัยอะไรแบบเนี้ย
ไม่มีจริงจริงคุณพ่อยืนยันแบบนี้นะคะอันนี้ภาพกราฟิกที่เราทำให้ดูนะคะ
ว่าคาดว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แบบนี้เนี่ยค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็คือคนที่บอกเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนบ้าน
ใช่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านคนไหนนั่นแหละจริงคือวันนั้นมันชุลมุนวุ่นวายไง
ถูกต้องเราก็เลยทำเป็นภาพว่าถ้ามีคนมาแกล้งน้องจะเป็นลักษณะไหนยังไงได้บ้าง
มุติฐานขึ้นมานะคะ แต่ว่าพ่อของเด็กยืนยันว่าที่ได้ยินเสียงคือแค่

ซึ่งในบ้านทีมข่าวของเรายืนยันว่าตอนถ่ายเข้าไปอะไม่มีคนอยู่เพราะว่าน้องการ์ตูนอยู่โรงพยาบาล คุณพ่ออยู่โรงพยาบาลไปดู น้องการ์ตูนดังนั้นในบ้านไม่มีคนก็เลยถามว่าแล้วภาพที่เห็นนี้คืออะไร ครับอ่า เออ เป็นเงาสะท้อนหรือมีคนหรือมีใครอยู่ข้างใน ใช่เพราะทีมข่าวของเรายืนยันว่าช่างภาพยืนอยู่ที่หน้าบ้านคือยืน
ถ่ายเข้าไป ดังนั้นภาพที่เห็นว่าเหมือนมีคนเดินอยู่เนี่ย ไม่รู้ ครับ คือถ้าเป็นช่างภาพถ่ายแล้วบอกเป็นเงาสะท้อนช่างภาพ เขาคง ไม่ถ่ายไปแบบเดินไปเดินมาอย่างนี้ ช่างภาพยืนไงฮะไม่ได้ เดิน
ใช่ค่ะก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพราะคุณผู้ชมที่ดูหลายคนก็บอกว่าอาจจะเป็นคนเดินผ่าน
ทีนี้ค่ะสิ่งที่ต้องหาคำตอบจริงเลย
ก็คือนอกเหนือจากเรื่องของวิญญาณความลี้ลับอาถรรพ์นะคะ

คือเราก็ไปถามคุณหมอมานะคะคือน้องการ์ตูนวัยสองขวบที่เสียชีวิต
หัวใจหยุดเต้นและช่วงที่นำส่งโรงพยาบาลสมอง
ออกซิเจนไปเลี้ยงนานตั้งยี่สิบนาทีแล้ว
กว่าจะไปถึงโรงพยาบาลสมองขาดออกซิเจนไปแล้ว
เนี่ยค่ะคุณหมอบอกว่ามีภาวะแทรกซ้อนก็คือเยื่อในสมอง
ส่วนกลางมีเลือดออก อ่า นี่คือสาเหตุที่ทำให้น้องการ์ตูน
วัยสองขวบเสียชีวิตครับถามว่าน้องมีโรคประจำตัว
อะไรหรือเปล่าทางครอบครัวบอกว่าไม่มีนะคะไม่มีโรคประจำตัวอะไร
เป็นเด็กแข็งแรงร่าเริงปกติแต่เราได้ข้อมูลมาว่า
คุณแม่ของน้องอะค่ะอืมตอนท้องอยู่สูบบุหรี่ครับ
แล้วก็คลอดน้องก่อนกำหนดอันนี้ไม่รู้นะคะ
ไม่แน่ใจว่าส่งผลต่อสุขภาพของน้องการ์ตูนคนนี้หรือเปล่า อืม
ครอบครัวบอกว่าจะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพน้องการ์ตูนสามคืนนะคะ ครับ
ชาปนกิจในวันพุธที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ค่ะ คือคุณพ่อคุณแม่เลิกกันไปตั้งแต่น้องเด็ก
ลุงก็เลยเลี้ยงแล้วก็เป็นพ่อบุญธรรมมาเรื่อยแต่ว่าลุงเนี่ยที่เพิ่งย้ายมาอยู่บ้านหลังเนี้ย
นะก็มีครอบครัวของคุณลุงด้วยนี่แหละแล้วก็น้องมาด้วยเนี่ย
ได้สองเดือนเนี่ยเขายืนยันว่าในบ้านเขาไม่มีผีไม่มีอะไรอย่างแน่นอน
กระดูกก็ไม่มีกุมารทองก็ไม่มีทีนี้นอกจากเรื่องของเอ๊ะมีคนเดินไปเดินมา
ตามภาพที่ผู้สื่อข่าวที่ช่างภาพเราไปเจอมาวันเกิดเหตุตอนค่ำนะ
มันมีภาพที่ชาวบ้านเขาบอกมันเคยมีภาพเห็นหัวคนหน้าแดง
ที่มาปรากฏอยู่อะ ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยฮะ
วันนี้ทางเจ้าของบ้านเขาบอกว่าไม่ใช่หรอกมันเป็นเงาสะท้อน
เป็นกระเป๋า อ่ามันเป็นกระเป๋าของลูกชายของเขา เนี่ย อืม
ที่บ้านเขาอยู่ปกติกันดี อ่า เนี่ยฮะ ค่ะแต่ทีนี้ค่ะ
ก็ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมจริงเพราะว่าคนก็พูดกันไปถึงเรื่องของความลี้ลับอาถรรพ
เรื่องของศัยศาสตร์กันค่อนข้างเยอะนับตั้งแต่เป็นข่าวอะนะคะ
คือทีมข่าวของเราก็ได้ไปคุยเกี่ยวกับเรื่องของความลี้ลับอาถรรพ์ต่างนี้
ไปถามแจ็คจิลกูรูเรื่องกุมารทอง
จิลบอกว่าบ้านหลังนี้ค่ะที่น้องการ์ตูนอยู่อะค่ะ
มีประตูตรงกับประตูหน้าบ้านคือประตูตรงกัน
โบราณเขาถือว่าเป็นทางผีผ่านเป็นทางของโลกเร้นลับ
ก่อนจะมาอยู่เพิ่งมาอยู่ได้สองเดือนใช่ไหมคะ
ก่อนจะมาอยู่อาจจะอาจจะมีการบูชากุมารทองของขลังอะไร
ของเจ้าของเดิมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
จิลกูรูกุมารทองบอกว่าก็เป็นไปได้ดังนั้นทางแก้ค่ะ
ให้ย้ายหัวนอนย้ายเตียงของทุกอย่างให้สลับเปลี่ยนใหม่ให้หมด
เช่นตู้โต๊ะกินข้าวเปลี่ยนทิศของบูชาทั้งหมดเป็นทิศใหม่
ใช้น้ำมะพร้าวล้างพื้นทางเข้าประตูบ้าน
นำน้ำมนต์ที่ผ่านพิธีพุทธาพิเศษหนึ่งหรือสองวัด
พรมในพื้นที่ต่างเช่นมุมมืดของบ้าน
ที่นอนประตูทุกบานและกระจกเงา
น้ำมะพร้าวล้างพื้นประตูไม้เข้าบ้าน
จุดทูปห้าดอกบอกเจ้าที่เจ้าทางขอให้เจ้าที่ดูแลกัน
อย่าไปไล่ท่านขอให้มาให้คุณแล้วจะรวย
อันนี้เป็นทางเรื่องของการแก้เคล็ด
เพราะว่าคุณลุงหรือว่าคุณพ่อของเด็กก็ยังต้องอยู่บ้านหลังนี้ต่อ
แต่ว่าแพทย์ชนะสูตรแล้วนะฮะ
ผลทางนิติวิทยาศาสตร์อะไรก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว ใช่ค่ะ